เกิดเหตุทะเลาะกลางวงเล่าคุณผู้ชม
หลังจากผู้ชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาขอดื่มเหล้ากับอีกฝ่ายหนึ่ง
ไม่รู้จักกันมาก่อนนะแต่มาขอดื่มเหล้ากัน
สุดท้ายคุณผู้ชมฮะมีการทะเลาะกัน
แต่ละฝ่ายไปคว้าปืนกันมา
แล้วก็ยิงใส่กันเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นช่วงจังหวะยิงด้วยนะครับ

ผู้ก่อเหตุอยู่ด้านนอกซอย
ส่วนกลุ่มผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตอยู่ในซอย

สักพักล้มฟุบลงไปจับที่ศีรษะนะครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกนาทีคนร้ายสองคน
ใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาในบ้านหลังนี้

ที่ชายเสื้อขาวจะถูกยิงล้มลง

ริมถนนลำท่าแดงหมู่สามตำบลสาราแดง

ช่วงสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้

หน้าบ้านมีโต๊ะหินแล้วก็โต๊ะไม้ตั้งอยู่

เขานั่งสังสรรค์กันอยู่ตรงนั้นนะครับ
ส่วนข้างบ้านเป็นห้องแถวชั้นเดียวหลายคูหานะฮะ

มีร่องรอยถูกยิงด้วยนะครับ
ด้านข้างรถพบกับนายเมธัศิษย์
ปะยุดาศิราวิทย์อายุหกสิบสองปี
ฉายางของเขาก็คืออ้วนบ้านอิด
เป็นอดีตคนขับรถของอดีตนายกอบตบ้านอิดครับ

บริเวณคิ้วซ้ายทะลุด้านหลัง

เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนนายวรินทนินอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ถูกยิงที่บริเวณนิ้วมือทั้งสองข้าง

บอกว่าตัวเขาพ่อแล้วก็แฟนสาว
มาจากจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
มาหาคนรู้จักที่ไม่ได้เจอกันเกือบปี
ก่อนจะนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
จู่กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ

คุณไม่รู้จักกันไม่รู้พื้นเพกัน
เวลาเล่าเข้าปากมันอาจจะมีอะไรที่พูดแล้วไม่ถูกคอ
ไม่ได้สนิทกันถึงขนาดมาอยู่ในวงเล่าด้วยกัน

ก็ยังทะเลาะกันฆ่ากันตายมาแล้วก็ยังมีเลย
ใช่นะฮะมีปัญหาทะเลาะกันเสร็จนะฮะ

จากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ก่อนจะกลับมาพร้อมกับปืน
แล้วก็มายิงใส่กลุ่มคนในบ้านของเขานะครับ
คุณผู้ชมอย่างที่เห็นในวงจรปิดแล้วฮะ

แล้วก็ยิงระยะไกลเข้ามานะครับ

ก็หยิบอาวุธปืนยิงสวนออกไป
ก่อนจะถูกยิงจนเสียชีวิตนะฮะ

ผมไม่รู้จักแต่มันบอกว่ามันขอกินเหล้า
แล้วมันก็บอกออก
ผมไม่เห็นรถครับ

สั้นที่เดินไปเดินมาในกล้องวงจรปิดนะฮะ
และเห็นว่าจังหวะหนึ่งที่เขาเหมือนล้มลงไปครับ
นี่คือคนนี้นะฮะจังหวะหนึ่งที่เขาเดินไปข้างมอเตอร์ไซค
เขารู้แล้วล่ะว่ามีการยิงเข้ามานะฮะแล้วสักพักหนึ่ง
เขาก็กุมทั้งนิ้วแล้วก็กุมทั้งหัว
แสดงว่าโดนยิงทั้งที่นิ้วแล้วก็เฉียวหัวไปด้วย
ดูสิที่เจ้าหน้าที่มาช่วยประถมพยาบาลไปในเบื้องต้นนี่เมื่อกี้ที่เขาเจ็บนะฮะ
ขณะที่เจ้าของห้องเช่าแล้วก็เจ้าของโต๊ะสนุกเกอร์เนี่ยที่เกิดเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกันก็เลยรีบออกมาดูนะครับพยายามสอบถามก็เหมือนทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเคลียร์กันได้นะตอนนั้นจะเคลียร์กันค่ะ
อยู่แล้วตัวของเจ้าของห้องเช่าก็เลยกลับเข้าห้องพักไปแต่ไม่นานเนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงปืนดังกระหน่ำขึ้นนะฮะตอนนั้นไม่กล้าออกมาดูกระทั่งสิ้นเสียงปืนก็พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วนะครับ แล้วกลับกับ นั่งอยู่ในเนี้ย แล้วก็ได้ยินคนเถียงกัน
ก็เลยออกไปดูก็เดินผ่านเขาไปก็เขาขอโทษขอโพษ
ก็จะกลับแล้วอีกฝั่งหนึ่งอะ ก็กลับไปแล้วก็
ผมก็เข้าไปในโต๊ะสนุกนั่งคุยกับเขาว่าไงจะถามเขาว่าเรื่องอะไร
อะไร ก็กลับกลับไปแล้วก็ตอนนี้ก็ฝั่งนี้ก็อะไรนะ
พออย่างปืนมาถึงจะวิ่งแอบก็เลยไม่รู้ว่าไม่เห็นนะเขา
โอ้โหเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจนะฮะ
เพราะว่าตำรวจสพเมืองอ่างทองตอนนี้กำลังกระจาย
กำลังลงพื้นที่ที่เกิดเหตุรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็เตรียมขอสารออกหมายจับเบื้องต้นทั้งสองคนนะฮะ
พร้อมเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
ส่วนอาวุธปืนที่ฝั่งผู้บาดเจ็บให้การว่าฝั่งนั้น
เขาเอาอาวุธปืนสงครามเลยนะคุณ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยนะครับ
เพราะถือว่าเป็นคนอันตรายแล้วนะ
มีอาวุธปืนถ้าเป็นอาวุธปืนสงครามจริงฮะ

มาครอบครองปืนอาวุธสงครามอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในพื้นที่อ่างทองเลยนะ